เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปหาของกินอร่อยที่มันเป็นของโบราณหายากอีกเช่นเคย
ฉันชอบนำเสนอขนมที่มันเป็นขนมพื้นเมืองหายาก
เฉพาะท้องที่เฉพาะพื้นถิ่นเนี่ยนะคะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปลงใต้กันที่จังหวัดสตูน
พาไปทานขนมพื้นเมืองที่มีชื่อว่าปั๊มจืด
ปั๊มจืดคือหลายคนก็สงสัยคุณชนะคุณนิวนาวสงสัย

มันก็คือคล้ายกับขนมถ้วยฟูนึกภาพดู

จริงแล้วมันก็คือขนมถ้วยฟูของภาคกลางนั่นแหละ
แต่ว่าภาคใต้เขาเรียกว่าขนมปำจืดนะคะ
แต่ว่ามันจะทำมาจากน้ำตาลตะโนด

ใช่มีทั้งปั๊มจอกด้วย
ปั๊มจอกก็คือเนี่ยจะแบบนึ่งในถ้วยตะไลแบบนี้นะคะ
แล้วก็ปั๊มที่นึ่งในถาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นแบบสี่เหลี่ยม

เวลาทานก็จิ้มกับมะพร้าวขูดคลุกกับเกลือแบบนี้ดิ
ว่าคล้ายกับขนมตาลเอาง่าย
ใช้ตาลตะโนดน้ำตาลตะโนดก็จะมีกลิ่นหอมหวานกว่านะคะ
นางยุพดีฉาดหลีชาวบ้านตำบลควนโพอำเภอเมือง
เขารื้อฟื้นการทำขนมปัมจืดโดยเอามาขายที่ตลาดหลาดพญาบังสา

ซึ่งเป็นตลาดที่ชุมชนเขานำผลผลิตของชุมนุมชุมชนเขาออกมาจำหน่ายนั่นเอง

และเหตุที่ขนมปัมจืดเอาออกมาขายอีกครั้ง
เพราะว่าต้องการรื้อฟื้นและอนุรักษ์ขนมโบราณในพื้นที่

ขนมปัมจืดเป็นขนมที่ทำง่าย
โดยใช้แค่แป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำกะทิ
เกลือเล็กน้อยผสมกับมะพร้าวแล้วก็บดให้เข้ากันเนี่ยนะคะ
จากนั้นก็นำไปเทใส่ในกระทะขนาดเล็ก
ฝารอให้ขนมสุกแล้วก็ตักขึ้นมาทานได้เลย

รสชาติของขนมปัมจืดจะคล้ายกับอะไรรู้ไหม

มันก็เหมือนขนมครกไซสยักษ์

เวลาทานเนี่ยเขาจะทานกันเป็นคู่นะคะ
นิยมโรยน้ำตาลบนขนมแล้วก็ประกบคู่กันไปทานแบบนี้
แต่ว่าบางคนเขาก็จะจิ้มกับน้ำตาล
บางคนก็ทานกับกาแฟแล้วแต่ชอบกันไป
ราคาขายก็ไม่แพงเลยแหมหาทานยาก

คู่ละสิบบาทเท่านั้นเอง
ทานเป็นคู่นะใครที่ยังไม่มีคู่ก็ไปลองทานดู

ก็ว่ากันไปแต่รสชาตินี่การันตีความอร่อยนะ
แหมเป็นขนมที่เป็นขนมพื้นบ้าน
ขนมท้องถิ่นอีกแบบนึงนำมาฝากกันด้วยนะคะ